สนับสนุนโดย Isuzu Mu X Blue Power
เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ เอกสิทธิ์แห่งความสุข

ตื่นเต้นจังดูดวงกลางรายการ

เวลาไปดูหมอนี่คนอื่นห้ามเข้านะจ๊ะ

ทำไมถึงเป็นผู้ชายเธอเยอะเยอะฉันไม่รู้

หรือเป็นคนที่มีเพื่อนในวงการที่ไม่น้อยอะ
เขาบอกว่า ทำไมดวงเขาเป็นยังไง

หรือตายชาติหน้าจะได้เกิดมาดวงนี้บ้าง

ดวงผู้ชายแต่อาพับรักนะ

วันนี้นะคะชาวราศีมีนและราศีกรกฎ
น่าจะเช็คดวงไปกับเราทั้งรายการ
เนื่องจากว่าของโบวี่ถ้าตรวจดูแล้ว
ก็จะเป็นมีนลักษณากรกฎ
ตามดวงโบวี่เนี่ยเกิด สิบสี่ มีนาคม
พศเกิดเกิดเวลาเกิดก็ปิดไว้แล้วกันเป็นเรื่อง ส่วนตัวของ เขา ค่ะ ค่ะ

แต่ถ้าเกิดดูตามเวลาเกิดที่โบวี่เกิด

จุดเกิดมันเคลื่อนไปอยู่ลักษณะราศีกรกฎ
ทีนี้ตามดวงชะตาเนี่ย อาทิตย์อยู่ราศีมีน
หมายถึงว่าเกิดในห่วงเวลาที่โลกและโคจรผ่านดวงอาทิตย์เนี่ย
อยู่ในกลุ่มของดาวปาคู่เนี่ย
ก็เป็นคนมีความเป็นคนลังเลสงสัยก็กล้ากลัวกลัว
เป็นคนชอบรองเท้าสะสมรองเท้า
เป็นชมชอบการเดินทางชีวิตชอบการเปลี่ยนแปลง
แต่ความเป็นราศีกรกฎเนี่ยเมื่อผูกดวงไปเจาะลึกแล้วเนี่ย
ลักษณะราศีกรกฎตามเวลาเกิดเนี่ยดาวประจำตัวคือพระจันทร์
พระจันทร์ก็แปลว่าความงามเสน่ห์
พระจันทร์ก็คือเป็นเจ้าหญิงพระจันทร์ก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์จิตวิญญาณ
เพราะฉะนั้นตัวของโบวี่เนี่ยดาวจันทร์ในวันที่เกิดเนี่ย
เป็นอริกับตัวเองเขาเรียกตนุอริแปลว่าอะไร
โบวี่ต้องเกิดในจังหวะที่มันเหมือนกับฉุกระหุก
ไม่พร้อมในความเป็นแม่ของแม่โบวี่
อาจจะกำหนดคลอดตรงนี้มาคลอดผิดจังหวะเวลา
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองตนุอริแปลว่าโบวี่เป็นคนที่
ตัวเองเป็นอริแก่ตัวเองแปลว่าเป็นคน

ตนุอริเนี่ยเป็นคนกวนคือคือลึกๆเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะ

วนประสาทคนรู้เท่าทันเล่เหลี่ยม

ไม่รู้แล้วก็กวนเขาเล่นมุกย้อนมุกเขาเล่นแสบสัน

เป็นคนที่ทำดูเดียงสาแต่จริงแล้วไม่เดียงสา
เป็นคนที่ดูเรียบร้อยแต่จริงแล้วบ้า
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเด็กๆก่อนที่จะเห็นเป็นเซ็กซี่อย่างนี้
เขาเป็นเด็กเนิร์ดนะ เป็นเด็กบ้าเกรด
แล้วก็แบบก็คือเหมือนต้องให้ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกเทอม
ถ้าแบบปีเทอมไหนได้ สามจุดเก้าเจ็ด อย่างเงี้ย
ไห้ ร้องไห้เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ ต้องสี่

หายแล้วหายแล้วเลิกบ้าเกร็ด

แต่ถึงขนาดที่บอกว่าหายแล้วหายแล้วตอนจบจุฬาที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ตอนนั้นเป็นเด็กเรียนเอาเวลาที่ไหนมาเข้าวงการบันเทิง

ปีสี่ค่ะก็ก็คือพอดีว่าย้ายมาเอกศิลปะการละครด้วย
แล้วมันมันก็เลยเหมือนพอมีคนชวนให้ไป cast โฆษณา
เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันได้ลองวิชา
cast เป็นแบบ ยี่สิบสามสิบ ตัวกว่ากว่า จะได้เล่นตัวแรก อืม

คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้อย่างน้อยเราเราก็ได้
มันก็มันก็โอเคค่ะ อืม อืม เคยคิดจะเรียนให้สูงสุดถึงด็อกเตอร์
คิดว่าเล่นได้เดี๋ยวสักแป๊บนึง

แต่ก็คือปรากฏว่า เออคือพอมันทำแล้วมันก็อยู่มาเรื่อยๆจน ดูแลตัวเองไปก่อน

จริงในดวงมีบอกไหมพ่อหมอว่าเรียนเก่ง
เรียนเก่งกับพยายามเรียนให้เก่งมันต่างกัน
คือเรียนคนเรียนเก่งเนี่ยบางทีมันอาจจะขยันน้อยกว่ารู้ด้วยซ้ำไปนะ

บางทีมันมีอัจฉริยะบางประการที่คนบางคนอ่านหนังสือนิดเดียว
หรือจับทริคได้แล้วสอบได้
แต่คนลักษณะอย่างนี้ต้องใช้ความพยายามมาก
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ไม่ใช่คนฉลาด อืม
แต่ขยันมากอ่านหนังสือสามรอบก่อนสอบ

ใช่เพราะเราติดภาพเขาเซ็กซี่

สิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด
ซึ่งกว่าที่น้องจะมาเป็นเซ็กซี่อย่างนี้

เขามีดาวประจำตัวเป็นอาริกับตัวเอง
แล้วก็เป็นคนที่หาตัวเองไม่เจอ
หมายถึงว่าไม่รู้ว่าจะเอาแพทเทิร์นอะไร

มาเป็นแบบมาตรฐานให้กับตัวเอง

มันมีความเป็นที่ติดตราตึงใจของ
เหล่าหญิงและชายเมื่อได้เห็นเธอในเรื่องของการ

แต่ดาวสุกดันเป็นประเกษตรแปลว่า

มันไม่มีเอกลักษณ์ของเอกสตรี

ลักษณะอย่างไรที่มันเป็นบูวี่ไง
ถามจริงอาจารย์เขาบอกว่าบางคนเนี่ย
หลังตรุษจีนแล้วการเปลี่ยนแปลงตัวเอง

การเปลี่ยนแปลงตัวเองสไตล์การใช้ชีวิต

คืออย่างนี้นะการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที
มันจะไม่มีผลถ้ามันไม่มีคนร่วมในการเปลี่ยนแปลง
ทำไมเราจึงต้องคิดว่าปีใหม่

ในเมื่อตุดจีนคนที่มีความเป็นเชื้อชาติจีน

มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขร่วม
มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเลื่อนเงินเดือนร่วม
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที
มันต้องมีวัตตะคือฤดูแห่งการเปลี่ยนแปลง
ไม่ใช่นึกจะโพร่งขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้

ราศีไหนช่วงนี้หลังตรุษจีนแล้ว
ปีใหม่สากลก็ผ่านมาแล้วตรุษจีนก็ผ่านมาแล้ว
ราศีไหนในปีนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว

คือสี่ราศีในเชิงตั้งฉากเมฆกรกฎตุลมังกรเนี่ย
เพราะดาวพระรหัสบดีท่านโคจรยกจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุล
ในวันที่สิบสองมกราคมอยู่ไปจนถึงสิบสองมีนาคม
ก็แปลว่าห่วงช่วงปีใหม่ไทย

ปีใหม่จีนชิวอีกยี่สิบแปดมกราคม

เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปสู่ปีใหม่ไทยแบบโบราณคือสงกราน
เดือนเมษาในรอยต่อตรงนี้เนี่ย
ก็คือประมาณมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ย
ชาวราศีตุลราศีเมษราศีกรกฎราศีมังกรเนี่ย
อัพชีวิตเริ่มต้นคิดเริ่มต้นทำ

รวมดิรวมดิมันต้องคึกคักชีวิตมันถึงจะ อย่างนาง เมื่อก่อนเป็นคุณป้าจ
แรกเล่นร้ายไง แล้วก็คือร้ายอะมันจะต้องเป็นแบบแต่งตัวสวยๆ เป็นเซ็กซี่เซ็กซี่
ก็นั่นแหละสตาร์ทจากตรงนั้น ชีวิตจริงๆคือยายเชยเหมือนเดิมไหม ทุกคนเห็นแล้วว่าเฮ้ยจาก ยายเชย
ที่เป็นแบบว่าคุณป้าถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง

เขาจะเซ็กซี่ต่อหน้ากล้องอย่างเดียวป่ะ
เวลาทำงานชุดก็คือเป็นชุดที่ใส่ทำงานนี่แทบจะไม่ได้ใส่ในชีวิตจริงเลย

แล้วกลับมีชื่อเสียงเออกลับดีดูสิ
ร้ายกับเซ็กซี่อันนี้ดังฟันทง
เรียบร้อยอะเรียบร้อยอะเรียบร้อยเคยเล่นไหม
เคยไหมเคยเล่นไหม

เพราะว่ามีดาวลาหูโคในพื้นดวงชะตา

แล้วก็มีดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีคือดาวอังคารคือดาวแห่งสงคราม
ตัวของโบวี่เนี่ยจริงแล้วคนแก่นแก่นแก้วด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันมีดาวอังคารเป็นดาวกำลังแข็งแรงนะ
ดาวนี้แข็งแรงเข้มแข็ง แล้วดาวราหูก็คือมายาหรือวงการบันเทิงเนี่ย
มันมีตำแหน่งในพื้นฐานก็เป็นตำแหน่งเด่น
เพราะดวงชะตานี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ ทำอะไรมอมเมามอมมัวให้กับคนเกิดความรุ่มหลงเนี่ย

แต่อยู่ๆจะมางดรับเซ็กซี่แล้วนะแล้วก็งดรับถาวรด้วย
ดวงชะตาโววี่เนี่ยมันจะเรื่อยมาเรียงมากถ้ามันไม่มีใครเข้ามา
แต่เมื่อมีใครเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาทำการบัญชาการ
หรือมีส่วนร่วมในการวางแผนในการก้าวไป
ทำให้เธอคิดจะวางชีวิตจากวงการบันเทิง
ออกจากวงการบันเทิงความรักครอบครัวอะไรมันจะได้ไม่มีใครมาโฟกัส
งั้นว่าอึดอัดเพราะอะไรปัตตนิอยู่ปุตตะปุตตะอยู่กัมมะก็แปลว่าคู่หรือคนรัก
คนเข้ามาเกี่ยวข้องมันสัมพันธ์กับการงานมันมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ตัวเองถูกกดดัน
มีปัญหาต้องตอบคำถามทั้งคนที่เราคบหรืออะไรหลายอย่างเพราะฉะนั้นเลิกไปซะอย่างเงี้ย

คือใครที่เข้ามาอาจจะไม่ต้องเป็นคู่ก็ได้ไหมแต่เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อเรา
ใช่ เป็นไปได้ไหมอย่างเช่นแบบสมมติว่าโบไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยแล้วโบก็แบบเหมือนท่านอาจารย์ที่สอนอะไรอย่างเงี้ยมี
มีอิทธิพล กับโบ มาก ใช ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำสอนท่านก็มีอิทธิพล กับชีวิตหนู่
แต่ว่าก็คือยังคงยังยังไม่ออกตอนนี้หรอกเพราะว่ายังยังเพิ่งผ่อนบ้านไปยังไม่หมด
แค่คิด ไว้ อีก อีกระยะ ไกล อีกระยะไกล

คือเราเห็นผลกับตัวเองอะเรา

ได้ได้ลองได้ลองมาเจอทางแบบนี้บ้าง อะไรอย่างเงี้ยอืม

หนูก็จะไปช่วยงานองค์กร แต่ว่าภาพลักษณ์ถ่ายเซ็กซี่อะ
มันขาด มันขาดมันไม่เหมาะ มันอาจจะไม่เหมาะ อ๋อ
หนูก็เลยตัดสินใจเลิกเลิกงานเซ็กซี่ดีกว่า
แล้วจะเปลี่ยนไปไหนจะไปทำอะไร
ก็จริงๆทำอะไรเล็กๆก็ได้ จ
ไม่เอาอะตัวเองหาได้ตั้งเยอะความสามารถเรามีตั้งเยอะเอามามาดูมาดูมาดูดวงนี้ดวงนี้
ถ้าสมมติจะหยุดอยู่ก็เกิดจะหยุดขึ้นมาซะงั้น อืม
ก็ มันเป็นธรรมดาของคนเกิดราศีกรกฎ
มันขึ้นอยู่กับว่าเห็นเห็นด้วยปัญญาหรือเห็นด้วยความหลง
หรือมันเต็มพร้อมอิ่มเต็มที่หรือยัง
บุคคลผู้ที่จะเข้าไปในโลกโลกหนึ่งได้นั้น

แต่อนุปุพิกถาทานเต็มพร้อมเต็มอิ่มหรือยัง
ศีลถึงพร้อมเต็มปิ่มหรือยัง
เคยเกิดเป็นสวรรค์เสวยสุขจนเบื่อ
เหมือนพระพุทธองค์เกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นดุสิต
แล้วก็มาบังเกิดเป็นกษัตริย์มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว

แล้วจึงรัดตัดจากโลกไม่ใช่
โลกเพราะเห็นความโศกในโลกเพียงจินตนาการ ราศีไหนครับยิ่งถ้าหมกมุ่น
เรียกว่ามีข่าวเช้าจะยิ่งดีขึ้นเสริมดวงมากขึ้นฮะ
คือราหูตอนนี้ โคจรอยู่ราศี ตอนนั้นปีชงเจออะไรบ้าง ดีก็โสดเลิกกับแฟนแล้วก็อยู่เป็นโสดมานาน

ไม่เอาเดี๋ยวขอดู เรียกแฟนไหมเรียกแฟนไหม ไม่ไม่ยังค่ะ

แต่ว่าตอนนั้นต้องมีมีเรื่องพิชาคริตไง
ต้องเหมือนใช้เขามาช่วย แก้ข่าว แก้ข่าว